ไปดื่มมะพร้าวกันดีกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันสดชื่นจริง
และคนที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านร้านนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะฝีไม้ลายมือในการแกะสลักมะพร้าวก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ
นี่คือมะพร้าวที่เขาขายแบบปกติน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อน
เฉาะบับบับบับ ใส่ถุงลูกค้าหิ้วไปดื่มรับประทานได้ง่าย
ส่วนนี้คือการแกะสลักมะพร้าวแก่ที่ลุงเนี่ยสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดี

แกชื่อว่าคุณตาทวินสว่างทั่วอายุเจ็ดสิบสี่
ปีอายุเจ็ดสิบสี่แต่ดูท่าทางจะแข็งแรง มีความสามารถแล้วดูแข็งแรงขนาดนี้ แข็งแรงดี
เปิดร้านขายน้ำมะพร้าวทุกวัน เอาจริงนะถ้าไปถามคนแถวนั้นน่ะ เออ
ถ้าไปบอกว่าถามหาตาทวินรู้จักไหมไม่ค่อยมีคนรู้จัก
แต่ถ้าถามว่าลุงหนวดลุงหนวดขายมะพร้าวน่ะรู้จักไหม
คนแถวนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าดูเอกลักษณ์แกมีหนวด นี่ไงเรามาทำ รูนะ
ก็เลยเรียกว่าลุงหนวดครับลุงหนวดเนี่ยจะขายอยู่แถวบริเวณหน้าสวนสาธารณะ
ตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับและทำไมล่ะ
ทำไมถึงหันมาทำการแกะสลักมะพร้าวแก่แบบนี้ออกมาเป็นรูปลักษณะเหมือน
สิงสาราสัตว์ต่างลุงหนวดเล่าให้ฟังว่ามีช่วงหนึ่ง
ขายไม่ดีก็ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานั่นแหละ ทุกครั้งที่เป็นหน้าฝนจะขายของไม่ดี
อันนี้เข้าใจพ่อค้าแม่ค้าเจอฝนตกลงมาลูกค้าก็ไม่ออกมาซื้อของ
แล้วในช่วงที่แกกำลังนั่งรอลูกค้ามาซื้อมะพร้าวแกนะแก
ก็หันไปมองว่าไอ้มะพร้าวแก่ของแกเนี่ยจะเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง
เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครซื้อหรอกเนาะถ้าจะซื้อก็เอาไปทำกะทิถูกไหมล่ะ

แกก็เลยต่อยอดสร้างอาชีพด้วยการแกะสลักแบบนี้โอ้โหนี่เป็นรูปลิง
ลิงถือลูกท้อหรือเปล่า
ลูกท้ออะไรอันนี้ถ้าเดานะลิงลิงกินแครอทแล้วอะ

ไม่รู้ เออ กล้วยสิ

แต่แกะสลัก เป็นเต่าเนี่ย ถือว่าสวย มากนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเอาไปแกง ได้เลย
แล้วที่อึ้งทึ่งไปกว่านั้นน้องใบตองคุณชิสา
ทั้งหมดทั้งมวลผลงานที่แกทำออกมานี่คือแกลองผิดลองถูก
ทำด้วยตัวเองไม่มีใครสอนแกทำการแกะสลักแบบนี้
ลองผิดลองถูกแล้วทำออกมาเป็นแบบนี้ได้
นั่นหมายความว่าเขามีฝีมือและพรสวรรค์
เก่งมากเลยแล้วตัวนึงเนี่ยใช้เวลานานสักเท่าไหร่

ก็ไม่นานมากเท่าไหร่แต่ตอนนี้ไม่ว่างเว้นแล้ว

ออเดอร์ยาวไปจนถึงสิ้นปี

ไปลองสั่งกันได้ไปลองคุยกับลุงแกได้
บอกเลยนะราคาที่แกคิดเนี่ยกับไอ้ลูกแกะสลักจากมะพร้าวเนี่ย
มะพร้าวแก่แบบนี้ราคาไม่แพง
ลูกนึงนะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท

กับงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์
ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เพราะหนึ่งเดียวเขาเป็นคนทำเอง

ผมไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ให้แต่ผมมีสถานที่ให้

กันได้ที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะตะบนบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ
บ่อไร่จังหวัดตราดนะไปตามหาลุงหนวด